ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ต้องส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยนั่นก็คือการแข่งขันฟุตซอล
อายุไม่เกินยี่สิบปีนะคะชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกโซนอาเซียนค่ะ
ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตซอลในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกโซนอาเซียนที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ
ระหว่างวันที่ ห้า ถึง เก้า ธันวาคมที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากค่ะ ล่าสุดนะคะโชเซียมาเรียปาซอสเมนเดสหรือว่าปูปิส
ก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมเข้มต่อเนื่องที่สนามชั้นสามศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬากกทหัวหมาก
เพราะว่านักเตะหลายคนรู้จักกันดีค่ะ
แล้วก็เคยเล่นกันมาก่อนในเกมระดับเยาวชนนะคะทำให้มีการสื่อสารกันได้ง่าย
ส่วนอาเซียนจะประเดิมสนามในวันพรุ่งนี้นะคะหกธันวาคมค่ะเจอกับมาเลเซีย
และยังสามารถติดตามชมการแข่งขันทุกคู่ของรายการนี้ค่ะ